ถ้ายังจำกันได้ค่ะทำเอาชาวโซเชียลชาวเราตกใจเลย
เมื่อเห็นภาพคุณดิวอริสราโอ๊ยเหมือนจะมีเรื่อง

เพราะว่าเธอนั้นก็ออกมาพูดนะเธอถึงขั้นต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
คู่กรณีก็เป็นลูกสาวของอดีตสสพักเพื่อไทยนั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะก็ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ว่าโอ๊ยไปถึงไหนอะไรยังไงกันแล้วนะคะ
จนถึงตอนนี้ค่ะทุกอย่างก็ยังคงเงียบเธอบอกว่างั้นนะคะ

ถูกต้องค่ะคุณยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่อย่างใดนะคะ
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะคู่กรณีก็จะได้ลงบันทึกประจำวันไว้ก็ตามนะคะ
ส่วนตัวไม่ได้กังวลอะไรค่ะเพียงแต่กลัวจะเสียประวัติเท่านั้นเอง
ที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์แบบนี้ไปฟังเสียงสาวดิวกันค่ะ

แล้วเรื่องคดีอะไรอย่างนี้ก็คือ
ไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรเลยใช่ค่ะไม่มี
ไม่มีการติดต่อไม่ว่าจากทางเจ้าหน้าที่หรือทางใครใดทั้งสิ้น
ถ้าคิดว่าเสียชื่อก็คงเป็นแบบนั้น
แต่จากสภาพความเป็นจริงก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง
เพราะว่าคอมเมนต์แบบล้นหลามมาก
แล้วก็ทุกคนคือให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจมาก
ดิวก็โดนอย่างเงี้ยมาบ่อยแล้วอะคือถามว่าเสียประวัติไหมก็ก็เป็นอย่างนั้นนะคะก็คือมัน
ก็คือมันก็คือเราอะที่แบบว่าอาจจะเป็นดวงด้านนี้ที่แบบชอบโดนอะไรอย่างนี้
ไม่กังวลเลยค่ะถามว่ารอว่าจะมีใครติดต่อมาไหมก็รอ
เพราะว่าจริงเราไม่ชอบการค้างคาใดทั้งสิ้นอยู่แล้ว
แต่พอมันเงียบหายไปแล้วตอนนั้นโมเมนต์ของเราคือเรากำลังอิ่มใจกับทุกคน
จริงเราก็เลยแบบไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้น
เออ ก็สังเกตตัวเองเหมือนกันนะ สงสัยจะมีดวงทางด้านนี้

ไม่มีไปทำบุญไปทำบุญค่ะคุณดิวนะ
ส่วนภารกิจพิชิตใจไผ่วันพ้อยค่ะที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายจะออกแนวงอนๆหน่อยนะ
โพสต์ตัดเพาะในอินสตาแกรมส่วนตัวบ่อยเหลือเกิน
บอกเลยว่างานนี้สาวดิวค่ะง้อสำเร็จนะคะคุณ
ยังออกตัวด้วยนะคะว่าเข้าใจฝ่ายชายเป็นคนขี้งอน
ส่วนตัวก็จะพยายามเอาใจใส่ให้มากขึ้นค่ะ
เหมือนแบบขี้โกรธอะไรอย่างนี้แต่เขาก็โกรธง่ายหายไวเนอะ
ใช่ก็เหมือนกันนะคะเขาก็ไม่ได้แบบเราไม่ได้ชอบดราม่าอะไรกันเยอะ
จัดการก็จะเป็นเหมือนเป็นผู้จัดการพี่ไผ่นิดว่าไผ่ลงทำไม
มันก็ต้องคิดถึงกันมากขึ้นแหละด้วยความที่แบบเมื่อก่อนเราอาจจะคิดถึงแค่แบบเราคนเดียว
วันนี้มันก็ต้องคิดถึงกันมากขึ้นเพราะว่า คนอ้วนคนหน้าโหดเขาก็มีหัวใจเนาะ
เรื่องของความรักแบบนี้แต่ละคู่ก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ
แต่ว่าแน่นอนก็ต้องมีการใส่ใจดูแลกันต่อไปจะได้ไม่งอนกันเกิดขึ้นนะคะ
ใช่มันก็ไม่เกี่ยวว่าคนอ้วนหรือว่าคนผอมหรือว่าอะไรหรอก
เอาเป็นว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็ใส่ใจคนข้างตัวเองให้มากขึ้นนะคะ